มาดูเรื่องของโควิดกันหน่อยนะคะ
ยังคงเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับคุณผู้ชม
ยอดติดเชื้อโควิดรายวันเนี่ยสักประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ไหมคะ
ประมาณนี้นะคะหลายวันแล้วแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
หลักสิบหลักสิบนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมยอดเจ็ดถึง
แปดพันต่อวันเนี่ยมีดาราแล้วก็นักการเมืองอยู่ด้วยนะคะ
คุณแพทย์นับประพาก่อนเลยเมื่อวานนี้จริงเรานำเสนอข่าวไปแล้ว
คุณแพทย์นับประพาเป็นการคอนเฟิร์มยืนยันว่าติดโควิดนะคะ
แล้วรู้ไหมคะทราบไหมคะก่อนหน้าที่จะรู้ว่าตัวเองติดโควิดเนี่ย
ไปดูไพ่ยิปซี ไปดูหมอดูไพ่ยิปซีหมอดูบอกว่าระวังว่าจะติดโควิด
คุณแพทย์บอกว่าอาการปกติดีไม่มีอาการไอหรือว่าเสียงแหบแต่อย่างใดค่ะ
แต่เชื้อน้อยมากนะคะเพราะตรวจเชื้อแล้วถอดรหัสพันธุกรรมแล้ว
เป็นสายพันธุโอมิครอนนะคะสิบเก้ามกราคมถึงยี่สิบสามมกราคม
รับยามาจากทางโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ มกราคม
ก็เลยมีการแจ้งข่าวว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดแต่ลูกชายไม่ติด
แล้วถามต่อทำไมคุณแพทย์รู้ตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วทำไมไม่มาแจ้งล่ะ
คุณแพทย์บอกว่าอยากให้ชัวร์ก่อนไงว่าน้องเรสซิ่งเนี่ยติดด้วยหรือเปล่านะคะ
สุดท้ายแล้วก็มีการแจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็คนที่ใกล้ชิดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะว่าตัวเองติดโควิด
แล้วตอนนี้คือแยกตัวออกจากทุกคนในบ้านนะคะ
หมอให้กักตัวอยู่ที่บ้านจนถึงสามสิบมกราคม
ถ้าเกิดว่าตรวจซ้ำอีกครั้งไม่มีเชื้อแล้วก็ออกมาทำงานได้
อันนี้กรณีของคุณเพชรคุณแพทย์นะคะคุณอ้นศรีพันธ์
ตอนนี้มีการแจ้งผู้ใกล้ชิดทั้งหมดแล้วนะคะ
ให้กักตัวให้ระวังตัวให้ไปตรวจหาเชื้อ
หลายคนเป็นห่วงลุงลุงของพี่อ้น ไม่ใช่ลุงคนนั้นนะลุงเอถูกต้องค่ะ ลุงเอ
ลุงเออนันต์บุญนาคนะคะสามีตอนนี้บอกว่าอยู่ที่สวน
ให้ไปอยู่ที่สวนตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะคะแฮชแท็กเกม
ค่ะชาวเน็ตนะคะส่วนใครไปเม้นต์ล่ะคุณแพทย์นับประพา
ไปเม้นบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะก็ติดด้วยกัน
นะคะอีกคนก็คือพระเอกละครช่องวันคุณตรีพรพัฒน์
ศรีขจรเดชาคนนี้นะคะนี่ออกหนังสืออย่างเป็น
รับการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามมาตรการของกองถ่าย
และได้รับผลการยืนยันว่าพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
มีการแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดแล้ว
งานทั้งหมดก็เลื่อนไปจนกว่าจะหายเป็นปกติค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวมีการโพสต์รูปแล้วก็ข้อความ
วันเกิดกับโควิดแฮชแท็กยี่สิบเจ็ดอายุยี่สิบเจ็ดไง
แล้ววันที่ยี่สิบห้ามกราคมนี้ก็คือวันเกิดเขา
ครบรอบยี่สิบเจ็ดขวบยี่สิบเจ็ดปีนั่นเองนะคะ
ส่วนครอบครัวของนักร้องหนุ่มบอยไตร

คือตอนแรกภรรยาติดโควิดก่อน
แล้วก็ลูกชายคนเล็กติดโควิดด้วย
ลูกสาวลูกสาวตอนนั้นยังไม่ติดนะคะ
ภรรยาของพี่บอยไตรเนี่ยแกก็เลยโพสต์ภาพเป็นกระดาษจดหมายน้อย
ลูกสาวเนี่ยเขียนลักษณะบอกคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแลบ้านให้นี่นี่
บอกรักคุณแม่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะดูแลบ้านให้นะคะ
ปรากฏว่าพอกระดาษแผ่นนี้ออกมาไม่นาน
ลูกสาวของคุณบอยไตรก็ติดด้วยปรากฏว่าบ้านนี้ติดไปทั้งหมดสามคน
เหลือแต่พี่บอยไตรตอนนี้ยังไม่มีอาการ
ยังไม่ตรวจพบเชื้อใดนะคะ
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังต้องกักตัวเหมือนกัน

ใช่ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ
มาในแวดวงคนวงการการเมืองหน่อยแหมจะพูดว่าบันเทิงนะคะ

ใช่คุณชัยวุฒนาคมานุสรนะคะ
เปิดเผยว่าติดโควิดเหมือนกันนะคะ
พบว่าติดโควิดแต่ยังไม่ทราบสายพันธุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล

เป็นไข้ปวดหัวปวดตัวเล็กน้อยปอดไม่อักเสบนะคะ

ต้องรู้นะคะสาเหตุการติดเกิดมาจาก
ลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ไม่ต้องตกใจนะคะเห็นไหมหน้าจอ
เขาประชุมแบบ video conference นะคะ
แล้วคุณชัยวุฒิไปใกล้ชิดกับใครอะ อืม

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณค่ะเข้าไปใกล้ชิดกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประชุมร่วมกันนะคะ
เป็นประจำก็เลยตอนนี้ยังไม่พบเชื้อ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์แนะนำท่านค่ะ

ละเอียดกว่านี้นะคะเพราะว่าจะชัวร์กว่า